จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมครับก็มีเหตุการณ์คล้ายกันเลยฮะ
ตำรวจบุกบ้านประชาชนรอบนี้มายามวิการด้วย
เที่ยงคืนฮะมีภาพจับไว้เอาไว้ได้ครับคุณผู้ชม
เอาไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะวงจรปิดครับ
ดูฮะคุณขวัญคุณผู้ชมดูนะ คือรถตำรวจเนี่ย ค่ะ
ตอนแรกเขาขับเลยบ้านหลังนี้เข้าไปข้างใน ค่ะ
แล้วก็ถอยออกมา ถอยออกมาอันนี้ ผ่านหน้าบ้านของคนที่เขามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะ อ่าถอยออกมาค่ะ
ดิฉันเห็นแสงไฟวาบวาบอะ อ่า อ๋อค่ะ เออ อ่าเนี่ยฮะคือมีมี การส่องไฟมาดูหน่อยเพราะมันมืดแล้ว
ดูเวลาตัวเล็กๆข้างบนน่ะคุณผู้ชมเที่ยง คืนกว่าๆ เที่ยงคืน สามสิบสองนาที ค่ะ เที่ยง คืน อา
ของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือพอข้ามเข้าสู่วันนี้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
รถตำรวจเขาก็ถอยไปถอยกลับแล้วก็ถอยกลับมาแล้วมาจอดอยู่ตรงหน้าบ้าน
นี่นะฮะ ลักษณะข้างในอาจจะเป็นซอยตันหรือเปล่าตอนแรกผ่านไปแล้วไปต่อไม่ได้
ก็เลยต้องถอยขยับออก แล้วเหมือนจะกลับไปแล้วด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็เอา
มาอีกครั้งที่หน้าบ้านหลังนี้ดูสิครับเห็นไหม เนี่ย เมื่อกี้ส่องไฟดูแล้วเหมือนไม่มีอะไร อืม
อ้าวถ้าอย่างนั้นขยับออกก็แล้วกันถอยออกไป นี่นะฮะหนึ่งนาทีผ่านไป
เปลี่ยนใจกลับมาอีกแล้วแล้วรอบนี้ไม่ได้แค่นั่งอยู่บนรถมีคนลงมาครับ
เป็นตำรวจฮะลงมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาไปนั่งก้มเงยอยู่ท้ายรถ
นี่รถของทางฝั่งของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเลยกลัวครับว่าเอ๊ะ นี่มันเที่ยงคืนกว่าเนี่ย
มาอย่างนี้ได้ยังไงอะ บุกรุกยามวิกาลหรือเปล่า โอ้มันใช่ใช่แล้วมาตรวจอะไรคะ
นั่นสิครับ เขากลัวมากนะครับเขากลัวว่าจะถูกยัดยาหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่กล้าเอารถไปใช้เลยแล้วสามารถจะเอาผิดได้ไหมเนี่ย
จู่บุ่มบ่ามาตรวจยามวิการแบบนี้เห็นประตูรั้วบ้านเปิดเนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าออกได้ง่ายๆนะ ต้องแสดงหมายค้นอะไรก่อนหรือเปล่านี่ นะฮะ อืมค่ะ
เหตุการณ์นี้ครับอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ขอนแก่น
ตำรวจสภพลเนี่ยนะฮะขับผ่านหน้าบ้านแล้วก็มีคนลงมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาทำให้นางสาวกฎชกรอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของบ้าน
วันนี้เธอมาพร้อมทนายความเลยครับขอให้นักกฎหมายมาช่วยหน่อย
สาธิตจำลองให้ดูขอลองดูที่ภาพบ้านเธออีกสักครั้งหนึ่งฮะ
และตอนที่เธอกำลังนั่งยองอันนี้คือมุมอีกมุมหนึ่ง
นี่คือบ้านเธอครับแล้วมีรถจอดสีดำเป็นรถยนต์สองคันแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอีกสามคัน
บอกว่าเนี่ยเขามานั่งอยู่ตรงนี้พี่แล้วนั่งยองแบบนี้แล้วเอามือมาจับอะไรใต้รถหนูคันนี้
หนูก็เลยไม่กล้าขับรถคันนี้ออกมาใช้ นี่นะฮะ ลองเทียบมุมภาพเมื่อกี้ก็ได้ครับเนี่ยอืม
เป็นมุมเดียวกันเลยนี่นะครับที่เธอนั่งสาธิตให้ดูเมื่อกี้นี้
เธอเลยบอกว่าเออแบบนี้มัน จะโดนวางยายัดยาอะไรหรือเปล่า
ถ้าเอารถออกไปใช้ถูกสกัดจับแล้วถูกแจ้งข้อหาเอาผิดมันจะยังไงล่ะเนี่ย
เธอเลยรู้สึกว่ากลัวครับ ถ้ามีของผิดกฎหมายขึ้นมาเธอก็ต้องตกมาเป็นแพ้หรือเปล่า
อันนี้เธอกลัวเองนะเธอก็เลยรู้สึกว่าขอให้ตรวจสอบหน่อยก็แล้วกัน
อยากฟังคำชี้แจงนี่เทียบแบบมุมต่อมุมเลยเห็นไหมฮะ
เชื่อว่าการกระทำของตำรวจโรงพักพลเนี่ยนะฮะน่าสงสัย
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความด้วย
เอาผิดข้อหาบุกรุกยามวิกาลและมีพฤติกรรมน่าสงสัย

ก็คือขอแจ้งความดำเนินคดีเต็มที่ค่ะ ก็คือถ้ามาทำแบบนี้แล้วประชาชนจะเอาความไว้ใจที่ไหนคะศรัทธาที่ไหนที่จะเชื่อถือเชื่อมั่นกับตำรวจ ถ้าเป็นคนอื่นมาจะไม่ว่าจะคิดว่าเป็นโจร อันนี้คือแต่งตัวเครื่องแบบรถตำรวจเข้าบ้านประชาชนยามวิกาลแบบนี้ แล้วมีประชาชนที่ไหนเขาจะกล้านอนเขาจะกล้าใช้
ฟังเสียงเธอสิครับ คือเอาแน่ฮะอืม
เพราะว่าทำแบบนี้นี่คือประชาชนไม่สบายใจ
เอาล่ะความสงสัยและความกังวลใจนี้เราสอบถามให้ครับ
สอบถามผู้กำกับการสภ.พลที่ขอนแก่นครับ
พันตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์ท่านบอกว่า
หลังจากสอบถามตำรวจสายตรวจอ๋อชุดที่ไปในวงจรปิดที่เห็นเนี่ย

สายตรวจชุดนั้นเนี่ยคุณไปทำไมที่หน้าบ้านประชาชน
แล้วคุณเดินเข้าไปกันได้ยังไงแล้วคุณไปทำอะไรอยู่ใต้รถเขา
สายตรวจที่ปฏิบัติหน้าที่แจ้งว่าแบบนี้ครับ
คือมีคนแจ้งเหตุมาว่ามีวัยรุ่นใช้ปืนไปข่มขู่คู่อริที่ร้านอาหาร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเวลาเกือบเที่ยงคืน
แล้วก็หลบหนีไปนั่นเลยเป็นที่มาว่า
ตำรวจชุดสายตรวจเลยขับรถตระเวนหา
แล้วผ่านทางเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้
แล้วก็ผ่านบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยครับ
นี่คือที่มาว่าเขากำลังขับตามหาวัยรุ่นที่เอาปืนไปขู่จะยิงคู่อริ
แล้วหนีไปไหนขับไล่ตามมาตามเส้นทาง
แล้วผ่านบ้านหลังนี้พอมองมาอ้าวประตูรั้วบ้านเปิด ค่ะเออ

เขามีทั้งรถยนต์สองคันมีมอเตอร์ไซค์อีกสามคัน
ตอนแรกเขาไม่คิดว่านี่คือบ้านคนนะฮะ
เข้าใจว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นหอพักหรือเปล่า อื
นี่นะฮะ ขอลองดูภาพที่ทีมข่าวลงไป

มันจะเป็นเหมือนลักษณะคือเหมือนอาคารชั้นเดียว
เขาเลยเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าอันนี้มันเป็นหอพักเนี่ย
เป็นไปได้ไหมว่าคนที่ไปก่อเหตุเอาปืนไปขู่คนอื่นเนี่ย
อะตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะลักษณะตรงนี้ เนี่ยครับ อืม ค่ะๆ
ก่อเหตุเสร็จแล้วจะเอารถมาจอดตรงนี้
แล้วก็รีบเข้าไปซ่อนตัวแล้วด้วยความรีบร้อน

เออมีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้นะคุณ
อ่า ใช่ ค่ะ ตำรวจเขา ก็คิดแบบนี้เขาก็ เรียบเรียงเหตุการณ์มาว่า
มีคนแจ้งมีคนก่อเหตุแล้วก็ตามหาตัวไม่เจอ
สาเหตุดูวินาทีนี้นะครับที่เขาเดินไปแล้วคุกเข่าแล้วเอามือไปจับ
ทำอะไรคุณสรุป เขาเอามือไปแตะท่อไอเสียรถ
เพื่อเช็คกันเหรอ เพื่อเช็คว่าท่อไอเสียมันร้อนหรือเปล่า
มันมีนัยยะครับ คือถ้าท่อไอเสียรถร้อน
แสดงว่ารถเพิ่งจะผ่านการใช้งานมาไหม แล้วคุณเพิ่งเอามาจอดถูกไหม
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ ตำรวจเขาคิดนี่คือกระบวนการคิดของชุดสายตรวจชุดนี้ อ๋อ ค่
เขามองว่าเออถ้าหากว่าจะมีใครสักคนที่ไปทำเรื่องไม่ดีแล้วหนีมาแล้ว
เอารถมาจอดแล้วซ่อนตัวข้างในอาคารเนี่ย ดูจากท่อไอเสียเนี่ยมันก็เช็คได้เบื้องต้น
แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้อยเสียร้อนก็คงจะนำไปสู่การขอค้นต่อไป
แต่อันนี้พอจับปุ๊บเฮ้ยท่อไอเสียไม่ร้อนฮะเออก็สงสัยคงไม่ใช่หรอก
คงไม่ได้เกี่ยวข้องก็เลยพากันกลับไม่ได้มีการเอาของสิ่งผิดกฎหมายอะไรไปซุกซ่อนไว้
เพื่อจะหวังจับดำเนินคดีหรือว่าเรียกเงินใด
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจชุดสายตรวจเขาชี้แจงนะครับ
ท่านผู้กำกับโรงพักสภ.พลว่ายังไง
ท่านบอกว่า ทั้งหมดคือเรื่องจริงที่เอามาเล่าให้กับประชาชน
และเจ้าของบ้านได้ทราบจะได้หายกังวลแล้วก็หายสงสัย
ขอยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติตามหน้าที่จริง
ไม่มีเจตนาไปกลั่นแกล้งใคร
แต่ถ้าหากอธิบายความจริงแบบนี้แล้ว

ยังรับไม่ได้ยังกลัวยังอยากเอาผิดยังอยากฟ้อง

ชี้ถูกชี้ผิดแล้วล่ะครับว่าตกลงอย่างไร
แต่ทางตำรวจเขาขอยืนยันว่าไม่มีนอกมีในไม่ได้เล่น ตุกติก อา
ทุกอย่างว่ากันไปตามตัวบทกฎหมาย
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ท่านก็สามารถที่จะอธิบายได้หมดนะคะ
ว่าเอ๊ะตรงทำไมถึงต้องไปจอดรถทำไมถึงถอยออกมา
นะอืมอ่าคุณผู้ชมคะ